สวัสดีครับ
และผู้ช่วยของเราที่จะทำให้คุณคว้าเงินแสนอย่างง่ายดายก็รออยู่แล้วด้วยนะครับ
น้องเชอรี่หมอเพื่อนและคุณสมจิต
มาดูดีกว่าว่าน้องในวันนี้เนี่ยนะฮะจะสามารถไปคว้าเงินแสนกับเราได้หรือไม่นะครับ
สาวสวยน่ารักสองคนกับหนุ่มหล่อสำหรับเชอรี่โดยเฉพาะเลย
สูงยาวเข่าดีหน้าตีขายบะหมี่เย็นตาโฟ

ไม่รู้ขายหรือเปล่าไปถามเขาเองนะครับ
น้องพลอยฝนน้องไหมและน้องเช
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาน้องพลอยฝน สวัสดีครับสวัสดีครับ แต่ละคนน่ารักมากนะฮะน้องพลอยฟ้าพลอยฝน
นะครับ มั่นใจไหม

ขวัญไม่ต้องเล่นเสียง

เอาที่เหมาะกับหนูก็น่าจะเหมาะ น้องอุจิค่ะใครจ๊ะ

หน้าตาน้องเขาน่ารักนะตาแบ๊วเชีย
อะ อุจิแนะนำตัวหน่อยลูก

ชื่ออุจิครับ อุจิชอบเลี้ยงแมวครับ
อ่า

เป็นข้อที่ทุกคนนั่งนิ่งไม่เชื้อชวน
แมวแต่ว่าเรื่องเลี้ยงอะไม่รู้เลี้ยงได้หรือ เปล่า เออ

นับวันนี้หุ่นเราดีขึ้นเรื่อยๆเลยโอ้อะไร อายเหรอ เขินเขิน อะไร อีกอะ
กลัวแบบว่าสบตาแล้วทำงานต่อไม่ได้ โอ้ย

ดาวเลยค่ะ สามดาวเลยไหม?

คำถามครับแมวในเรื่องเชรคที่ตัวสีส้มมีชื่อว่าอะไรครับ

แมวในการ์ตูนเรื่อง Shrek ที่สีส้มๆเนี่ยมีชื่อว่าอะไรนะครับ

Charming กับ กาฟิลน่าจะตัดไปอะค่ะเหลือ Donkey กับ Push เนาะ อ่า
ดองกี้เดี๋ยววิเคราะห์อีกแล้วดอง กี้อะเรา อืม
คิดว่ามันน่าจะเป็นชื่อลิงมากกว่า อ่า

ก็ถ้าน้องเหลือสองข้อเนี้ยเราเราเลือกพุชละกัน
แต่ว่าแล้วแต่น้องนะ

ข้อนี้สามเหรียญนะครับ
ใช่หรือไม่ครับน้องอุจิ

เกือบไปแล้ว donkey คือลาในเรื่อง อ้าว
Donkey คือลานะเกือบแล้วนะเกือบแล้วนะ
นี่ดีนะได้พี่เชอรี่เขาช่วยไว้
ราะฉะนั้นรับไปสามเหรียญของคุณเชอรี่ด้วย พี่สมจิตจะบอกว่า พี่สมจิต คราวหน้า ครับ

ธูปต่างหาก เห็นธูปจะบ้าไม่ได้ไปไหว้พระมาก่อน

มาครับผมวงล้อมหาชนมา

มีนะครับคุณกวางคุณแบทนะฮะ
คุณนัทแล้วก็คุณคันฉัตร

ชอบใครจ้าน้องน้องไหม
คุณนัทครับแนะนำตัวหน่อยครับ

เป็นเจ้าของร้าน Gimmick Magic Shop
ก็มีของเล่นขายนะครับ อยู่ที่เทอร์มินอลนะครับ
นัท อยากไป อยากไปร้านเทอร์มินอลเลย
เออเอาไหมเอาไหมเอาพี่เชอรี่ไหมหรือพี่หมอ หรือพี่สมจิตใครดีจ๊ะ ชอบ
ทำไมหลบตาหนู พี่หมอเพื่อนละกันค่ะ อ่ามา
เลือกให้ถูกคนแล้วล่ะค่ะ การ์ตงการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ย
ตูนการ์ตูนนู่นนี่ทุกสิ่งอย่าง
หมอเพื่อนนี่แพ้ทางการ์ตูนอย่างเดียวอย่าง อื่นนี่ได้เลยนะฮะ ค่ะ
อะคำถามของเราจะได้เท่าไหร่ดีครับข้อนี้กี่คะแนนดีครับลงเท่าไหร่ดีครับ

ลุยไปเลย อย่าได้กลัว บอกเพื่อนมาทั้งที ไม่เคยลงต่ำกว่า สามอยู่ แล้วสามสามเนาะค่ะ สามไปเลย
ดวงดาวสามคะแนนไปฟังคำถามครับ
โอเคนะครับตอนนี้มาถึงคำถามทุกคนน่าจะเคยเห็นตัวนี้อยู่แล้วนะครับ
เป็นตัวการ์ตูน ที่ทุกคนเรียกว่ามินเนี่ยนนะครับ
คำถามคือผมอยากจะถามว่าตัวมินเนี่ยนเนี้ยมาจากภาพยนตร์เรื่องอะไร
เรื่องเรื่องก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเป็นเหมือนตัวประกอบนะฮะแล้วก็โด่งดังเลยมีการ์ตูนของตัว เองออกมานะครับ ค่ะ
ชื่อยากยากมีชื่อไทยไหมอะ
ลุยแดนอสูรอะไรอย่างงี้มีไหม สอง

มั่นใจเลยจาก อันนี้เลย มั่นใจใช่

จำไว้ว่าถ้าเป็นการ์ตูนอย่าชวนหมอขึ้นมานะฮะ
เห็นใจหมอหน่อยหมอไม่ถนัดจริงๆอันนี้เข้าใจเลยนะฮะ
เราเห็นหมอหลบตาก็เลย เลือก เออ
ก็โดนตลอดโดนตลอดนะครับ
ตอบแล้วนะครับข้อที่หนึ่งใช่หรือไม่ครับ
โอเค เราถึงเฉลยแล้วนะครับ
ก็ดีน้องยังอยู่ในวัยดูการ์ตูนไง
สวัสดีค่ะ Toy Story นี่รุ่นเก่าแล้วนะ

หมอเพื่อนนะฮะรับไปหนึ่งดวงดาว

มาดูนะฮะว่าเชนจะเจอกับใครนะครับ

พร้อมแล้วหมุนเลย
Not.

ทหารบกเหมือนกันนะฮะ

ค่ะ กองบัญชาการกองทัพกองทัพ มามาถามพี่สมจิตตรงนี้

เอาล่ะสามเหรียญลงได้สูงสุดเอาไหม

ไปฟังคำถามจากพี่หนูนาครับ

เนี่ยค่ะนี่อยากจะถามว่านี่คือยศอะไรคะ

ถึงพ่อมียศสิทโท
สองบังไม่ใหญ่ไม่โต
เจ้าไม่ต้องกลัวน้อยหน้า

หมายความว่าตอบว่าร้อยโท

พันโทก็ดาวสองดาวแล้วก็มี มี ชฎา ชฎา เขาเรียกว่า อ่า

แล้วถ้าพันโทอะพันโท พันโทก็ไง

หืม เอาสิบโทเอา อ๋อ ผมมอง สิบโท

บอกไปบอกมาจนมึนนะฮะ

เหรียญแล้วนะครับผมนะฮะ

มาหนึ่งดวงดาวมาโอเค เยี่ยม
ตอนนี้คะแนนของเรานะฮะเท่ากันหมดเลยสามคะแนนทุกคนไม่มีใครพลาดนะครับ
มารอบสองกันบ้างดีกว่า น้องพลอยฝนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
น้องพลอยฝนตัวหอมของเรานะครับ
เอาละวงล้อมหาชนมาครับ
พร้อมแล้วไหนสั่งสิหมุนเลยค่ะ

ได้แก่นะครับน้องเจนนะครับน้องหมุยนะฮะ
คุณนุชแล้วก็คุณบัตร
มาสองเยาวชนแล้วก็มาสองนะฮะผู้ใหญ่ของเรา

เอาเจนนะครับน้องเจนอ่า

สวัสดีค่ะ ชื่อเจนค่ะ อยู่ชั้นม ห้า ค่ะ
อยู่ม ห้า เอาใครมาช่วยดีนะครับ
ขอเป็นพี่เชอรี่เหมือนเดิม
ทำไมชอบพี่เชอรี่อะคะ เราจะก้าวไปด้วยกัน
เขาชอบหุ่นพี่ครับ
ตอนนี้เหลือเจ็ดเหรียญลงกี่เหรียญดีครับ

เหรียญในข้อนี้ฟังคำถามครับ
คำถามคือวิชาสามัญมีกี่วิชาคะ
ตอนนี้เขามีสอบนู่นสอบ แอดมิชชั่นอะไรอย่างงี้

ว่าถ้าเก้าวิชาเยอะไปความ คิดเรานะ อ่า ครับ
เราเดานะให้เราเดาเราเลือกไม่หกก็แปด

ไม่ไม่ไม่หนูหนูตั้งใจจะเลือกหกอยู่แล้วค่ะ อ๋อ

กันเนาะ ไม่โทษกันเนาะ
ที่จะต้องสอบนะครับสามคะแนนได้หรือไม่ไปฟังครับ
มีทั้งหมด เจ็ด วิชาสามัญค่ะ
นี่ไงรู้ก็นั่งเงียบไง
เขาก็ตอบผิดเนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้มา ยืนยืนมี ไม่ ไม่เราต้องว่า

ไม่สิ ไม่งั้นน้องพลอยฝนก็ตอบถูกไปแล้ว
มาขอโทษน้องพลอย คุณคุณเราคุณคุณแหละคุณเลย

รู้เลย อ๋อไม่ เหมือนจะรู้
เลอยู่ว่าหกหรือเจ็ด อ่านะฮะ
พร้อมแล้วนะครับวงล้อมหาชนมา

ผู้ที่จะมาถามหนูนะครับมี

ดูน่าจะวัยๆเดียวกันหรือเปล่า

ชอบอ่านนิทานก่อนนอนทุกคืนเลยค่ะ ชอบฟัง นิทาน ก่อทานก่อน

ในหมวดเดียวกันไหมคะ หมวดเดียวกันไหมคะ พี่สมจิตนี่ก็มีลูกลูกก็ยังเล็กๆอยู่
ก็จะเล่าเรื่องซินเดอเรลล่า เรื่อง ได้
งั้นขอเลือกพี่สมจิตค่ะ

นิทานกระต่ายกับเต่า ครับที่ชอบฟังอ๋อ
สุดท้ายแล้วเต่าเข้าไปนอนใต้ต้นเลยนะฮะ
ตักหก มันเต่าเอามาใต้ต้น

อะดูซิว่าคำถามจะเกี่ยวกับอะไรต้องลงเหรียญก่อนครับ
กี่เหรียญดีคะ สามเลยเนาะ สามครับ
อ่านะครับคำถามคือ
เรื่องที่ชอบนะคะ คือกระต่ายกับเต่า อยากถามว่ากระต่ายแอบหลับที่ไหนคะ

เออตกลงเป็น กระต่ายที่แอบหลับไง
เมื่อกี้บอกเต่าแอบหลับเลยงงเลย
หลับที่ต้นอะไรหนึ่งก็คือใต้ต้นไม้
อ่าสองบนโขดหิน สาม กลางลำธารเลย อ่า

หรือสี่ก็นอนที่บ้านสิ

มั่นใจพี่เขามากเพราะเมื่อกี้ พอดีเลยอืม

อแต่พอพูดไปเมื่อกี้พี่ก็มีงงนิดนึงเนาะ

ตอบไปแล้วครับว่านอนใต้ต้นไม้ใช่หรือไม่ครับ